สาขาด้วยกันค่ะได้ผู้ชนะรับรางวัลไปเรียบร้อยแล้วนะคะไล่เรียงกันมาเลยค่ะ
ภูลเลิศลาบสาวสวยระดับท็อปจักรวาล
แล้วก็เป็นขวัญใจแฟนนางงามทั่วประเทศอีกด้วย
ปีนี้เธอมีหลากหลายบทบาทมากเลยนะคะทั้งในเรื่องของกิจกรรมบันเทิง
แล้วก็กิจกรรมสังคมเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะรวมไปถึงการเมืองเนาะ
ก็ถูกพูดในวงกว้างแฟนก็เลยเทคะแนนเทใจให้กับมาริยาค่ะ
ว้าวไปดูรางวัลอื่นกันบ้างนะคะ
ประสบความสำเร็จสูงสุดจริงค่ะ
เพราะว่าผลงานของพวกเขาโดดเด่นระดับอินเตอร์ต่อเนื่องจริง
ส่วนอัลบั้มเพลงพวกเขายังมียอดขายในอเมริกาเนี่ยสูงมากด้วย
และความที่ครองใจแฟนเพลงทั่วโลกก็สมศักดิ์ศรีกับรางวัลศิลปินต่างชาติที่สุดแห่งปีไปเลยค่ะ
คุณผู้ชมมาที่เพลงไทยที่สุดแห่งปีค่ะได้แก่เพลงวานเกยตื้นของกันกันค่ะ
ฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะนอกจากจะโดนใจวัยรุ่นแล้วยังฟังได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ
ยอดวิวสูงลิฟต์ค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ล้านวิวค่ะ ส่วนละครไทยแห่งปีนะคะ ตกเป็นของสายจิ้นสายฟินอย่างเพราะเราคู่กันนั่นเองนะคุณผู้ชม
ซึ่งทั้งคู่นะคะก็ได้ฝากเสียงขอบคุณมาถึงไทยรัฐของเราด้วยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ในครั้งนี้ก็ขอบคุณสำหรับทุกการสนับสนุนนะครับ ครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณที่ชื่นชอบในตัวสารวัตรไทยและตัวละครอื่นด้วยนะครับ
ผมพวกเราจะพัฒนาตัวเองอย่างเต็มที่ขึ้นไปอีกครับ

ส่วนคู่จิ้นที่สุดแห่งปีต้องให้ค่ะ

มิวกราฟคู่นี้น่ารักมากเลยค่ะ
กับกระแสวายแรงต่อเนื่องนะคะ
แรงไม่หยุดค่ะทำให้ทั้งมิวและกราฟที่ฐานแฟนคลับเขาแน่นอยู่แล้ว

ที่สำคัญความจิ้นความฟินของทั้งคู่ไม่มีลดเลย

ผมได้รางวัลคู่จิ้นแห่งปีของไทยรัฐครับผม
ผมก็ขอบคุณทุกคะแนนโหวตนะครับ
ที่ทำให้เราสองคนได้เป็นคู่จิ้นแห่งปีนะครับ

ค่ะยินดีกับทุกรางวัลด้วยนะคะเอาเป็นไรล่ะคะ ฉันรักเขา